ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันเป็นเรื่องราวในครอบครัวแล้วก็เด็กคือน่าสงสารสุดนะคะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะอุ้มลูกวัยห้าขวบแล้วก็เดินลงไปในอ่างเก็บน้ำที่ชนบุรีเหมือนกับพยายามจะฆ่าตัวตาย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยตอนแรกพยายามเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่
ผู้หญิงคนนี้อุ้มลูกเดินถอยไปถอยไปถอยไปอย่างนี้
เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปใกล้ยิ่งถอยจนน้ำมิดหัว
เจ้าที่ก็เข้าไปประกบแล้วก็ช่วยมาได้นะคะ
สาเหตุคาดว่าเป็นปัญหาเรื่องของแม่สามีกับลูกสะพ้ายค่ะ
เป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายปีคาดว่านี่คือสาเหตุ
ที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้อุ้มลูกวัยห้าขวบเดินไป
อ่างเก็บน้ำที่ชนบุรีหวังจะฆ่าตัวตายนะคะ
โอ้โหนี่ปัญหาคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งของสังคมไทย

นายอนุพงศ์ชำนาญเสืออายุสามสิบเก้าปีอาสาศูนย์ประสานเหตุ
อัศวินบูรพาจังหวัดชนบุรีเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ให้ช่วยกันตามหาผู้หญิงคนหนึ่งกับลูก

ขอให้นำร่างของเธอและลูกกลับสุโขทัย
และขอรับบริจาคลงศพเพราะที่บ้านยากจน
อย่าแยกลูกกับเธอออกจากกัน
แล้วเธอก็โพสต์ภาพเป็นลักษณะของการสั่งลาแบบนี้ค่ะ
อยู่ริมอ่างเก็บน้ำมาประชันจังหวัดชนบุรี
ก็เลยต้องการให้คนในเฟซบุ๊คช่วยกันติดตามหาหน่อย

สุดท้ายกู้ภัยเขาก็ไปช่วยเอาไว้ได้
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตามความคืบหน้าแล้วก็คุยรายละเอียดเรื่องนี้
คนที่โพสต์เรื่องนี้เขาบอกว่าเขารู้จักกับตัวผู้หญิงคนนี้ครับนางสาวดี
นามสมมุตินะคะเขาพยายามจะฆ่าตัวตายเขารู้จักเพราะว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกัน

พฤษภาคมนางสาวดีส่งข้อความไปบอกว่าจะฆ่าตัวตาย
ให้เอาศพเธอกับลูกกลับบ้านที่จังหวัดสุโขทัยด้วย
ตัวนายอุรุพงศ์บอกว่าพยายามติดต่อกลับ
แต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะ
เครือข่ายมูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่ให้ช่วยกันตามหา
กู้ภัยไปเจอแล้วก็ไปช่วยเอาไว้ได้นะคะ ผมเป็นจิตอาสา
ที่ฮะแล้วก็ คงจะเห็นว่าผม ทำเกี่ยวกับพวกนี้ทำเกี่ยวกับจิตอาสาเนี่ย เยอะฮะก็เลยน่าจะมุ่งประเด็นมาหาผมมากกว่าแล้วผมเป็นคนจังหวัดเดียวกับเขาด้วยโอ้ผมกังวลมากเลยครับว่า ถ้าผมไม่ได้ไปพบเจอ เขาก็คง ไม่น่ามีชีวิตอยู่ครับ ถ้าว่าผมยังนิ่งนะผมรับข้อความมาไม่เสร็จมาผมก็ยังนิ่ง
ผมไม่ทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อติดตามหาเขาเนี่ย
ถ้าเราไม่ลองดูเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
ใช่จริงอย่างที่คุณอนุพงศ์บอกแหละ
ถ้าหากว่าทำนิ่งไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรนะ
ไม่รู้สองคนนี้เป็นยังไงนะคะแม่ลูก

จนสุดท้ายกู้ภัยไปช่วยชีวิตแม่ลูกเอาไว้ได้
คุณตินักข่าวของเราก็ไปที่อ่างเก็บน้ำมาประชันน่ะนะคะ
จุดที่แม่ลูกพยายามที่จะอุ้มลูกเดินลงไปในอ่างเก็บน้ำฆ่าตัวตาย

ที่นางสาวดีพยายามจะฆ่าตัวตายจริงแล้วก็เป็นจุดที่มีคนไปหาปลาอยู่บ้าง
คนไม่ค่อยเยอะคนไม่ค่อยพลุกพลาดนะคะ
จากการสอบถามนายมาโนธจันหอมกับนายวิทยวัฒน์เมืองแก้ว
คนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยา

เขาเล่าว่าตัวนางสาวดีขับรถออกจากบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสิบกิโลเมตร
แล้วก็จอดรถเอาไว้บนถนนแล้วก็เดินลง
มาจากรถอุ้มลูกชายวัยห้าขวบเดินลงไปในอ่างเก็บน้ำห่างจากฝั่งไปประมาณสิบเมตร จนกู้ภัยมาเจอ กู้ภัยพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ขึ้นมาจากน้ำ
แต่นางสาวดีไม่ยอมขึ้นนะคะ กู้ภัยอีกสองคนก็เดินลงไปในน้ำ
อยู่ห่างจากตัวนางสาวดีไปประมาณสองเมตรแล้วก็พยายามเจรจา
แต่ยิ่งคุยยิ่งพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ๆนางสาวดียิ่งเดินถอยเดินถอยห่างออกไปเรื่อยๆอะค่ะ
จนน้ำมิดหัว น้ำมิดท่วมหัวค่ะกู้ภัยก็เลยใช้จังหวะนี้แหละ อืม
พุ่งไปเลยพุ่งไปจับนางสาวดีแล้วก็ลูกนะคะแล้วก็ช่วยพาขึ้นฝั่งมาดูสิ
ลูกชายแค่ห้าขวบเองค่ะดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทันนะ
กู้ภัยบอกว่า หลังจากนำตัวทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกขึ้นมาได้นะคะ
ตัวแม่เนี่ยเอาแต่ร้องไห้ร้องไห้เหมือนคนเสียสติอะค่ะ
ไม่พูดอะไรเลยร้องไห้อย่างเดียวแล้วลูกนะ
ลูกชายวัยห้าขวบนะคุณผู้ชมได้แต่บอกว่ารักแม่รักแม่อย่างเงี้ย
ครับ พูดอยู่คำเดียวเลยอะค่ะ แขนขวากระดูกหักนะคะ
เพราะคาดว่าถูกรัดเอาไว้นานนะคะ
แล้วลูกเป็นโรคกระดูกพลุนอยู่แล้วด้วยเป็นโรคประจำตัวของน้องอะนะ
อืมแล้วถูกแม่รัดเอาไว้จนกระดูกหักอะ
กันลงไปพอผมลงไปจะถึงตัวเขาประมาณสักสองเมตรทีเนี้ยเขาถอยหนีผม
อ่าผมลงไปสองคนกับพี่อีกคนนึงแล้วเขาได้ถอยหลังหนี
ทีนี้น้ำมันอยู่คอแล้วครับอยู่ประมาณคอ
แล้วพอผมจะถึงเขาหนีผมก็ รีบช่วยเหลือเลยครับ
เอามือไปโอบเขาเพื่อนำตัวเขาขึ้นมา
คือตอนนั้นเด็กมีอาการที่แขนแขนขวาท่อนบน ลักษณะกระดูกหัก
เพราะว่ารับแจ้งมาว่าเขาเป็นโรคกระดูกพุน
น่าจะเกิดสาเหตุจากการการรัดกันรัดกันอยู่ในน้ำ
แล้วเด็กก็ร้องไห้อย่างเดียวเลย แล้วก็เราก็นำตัวขึ้นไปประถมพยาบาลบนรถ
ผมคิดว่าเขาฆ่าจริงจริงถ้าเกิดเรามาช้า แต่นี้ยังยังว่าแหละ
มันเป็นโลกโซเชียลนะมันก็เร็วขึ้น เขาได้ถ่าย location
แล้วเราเข้าไปดูในโลเคชั่นว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหน
มันถึงได้เร็ว ถ้าเรามาเรามาช้ากว่านั้นก็ไม่แน่นะครับ
เพราะคนเขาคิดอะไรไม่ออกแล้วอะ อืมเพราะว่าตอนโพสต์สั่งลาสั่งเสียเนี่ย
โพสต์ภาพเอาไว้ด้วยกู้ภัยรู้จุดนะคะก็เลยไปช่วยได้ทัน
ตัวนางสาวดีตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลบางละมุงค่ะ
ลูกชายวัยห้าขวบแม่สามีมารับไปดูแลที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คนรู้จักของนางสาวดีให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คาดว่าสาเหตุก็คือเป็นปัญหาระหว่างแม่สามีกับลูกสะพ้ายค่ะ
คือแม่สามีเนี่ยไม่ชอบลูกสะพ้ายไม่ชอบนางสาวดี
แล้วมีปัญหากันมาเป็นสิบปีแล้วทำให้นางสาวดีเป็นโรคซึมเศร้า
แม่สามีชอบด่าว่านางสาวดีว่านำลูกพิการมาหากิน

แต่นางสาวดียืนยันว่าไม่เคยนำลูกชายมาหากิน
ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาลูก
แต่นางสาวดีบอกว่าก็ไม่เคยเปิดรับบริจาคอะไร
เพราะตัวเองก็มีอาชีพทำแซนวิชขาย
รายได้ก็มีไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้น
สามีมีอาชีพขับรถแต่แม่สามีก็ยังกล่าวหาว่า
นางสาวดีหาว่าเอาลูกมาหากิน

เนี่ยค่ะที่เป็นประเด็นใหญ่เลยก็คือ
นางสาวดีโพสต์เฟซบุ๊กละคร
กรงกรรม แล้วคาดว่าแม่สามีเข้าใจผิด

ตัวนางสาวดีก็โทรไปร้องห่มร้องไห้กับคนที่ให้ข้อมูลคนนี้
บอกว่าแม่สามีโทรมาด่า หาว่าไปโพสต์เพราะว่าไปว่าเขาอย่างเงี้ย
แล้วแม่สามีก็ไปบอกกับสามีเธอ
ให้มาบอกตัวเธอว่าให้ไปขอโทษแม่สามี
แต่เธอไม่ยอมไปขอโทษเธอบอกว่าก็เธอไม่ได้ด่า
เธอไม่ได้ด่าแม่สามีคิดว่าอันนี้เป็นจุดแตกหัก
ทำให้เธอแบบถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายอะค่ะ
ลูกมาหากินลูกเอาลูกพิการมาหากิน ในทางที่แบบว่าอ้างว่าลูก
คาซังกันมาเจ็ดแปดปีไอ้เรื่องที่เป็น
แล้วก็แฮชแท็กสมควรนอนได้แล้ว แค่นั้นนะคะ
แล้วก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณตีหนึ่ง
เขาก็โทรมาร้องไห้ร้องห่ม
ปริญญาโทมันร้องไห้ร้องห่มกับแฟน
ว่าพี่เจมส์ไปด่าเขาไปด่าเขา
ว่าเออไปด่าเขาอย่างนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องห่ม
แล้วเขาก็ให้แฟน

แล้วก็เป็นปัญหามาสองสามวัน
เขาก็บอกว่าเขาอยู่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้

จะให้เขาไปขอโทษเขาไม่ขอโทษเพราะเขาไม่ได้ผิด
จะให้ขอโทษเขาตายดีกว่าเขาว่าอย่างนี้

แต่สุดท้ายเรื่องนี้เขาก็บอกว่าขอบคุณพลังโซเชียลนะคะ
คือพอเธอโพสต์เหมือนกับสั่งลาเป็นภาพอ่างเก็บน้ำ
กู้ภัยแล้วก็คนที่จะไปช่วยเหลือไปกันหลายอ่างเก็บน้ำเลยนะ
คือไปตามหาเพื่อที่จะช่วยสุดท้ายก็ไปเจอแล้วก็ช่วยได้ทัน